ส่วนสถานการณ์ไฟป่าในภาคใต้ตอนนี้ยังคงวิกฤตนะครับ
หลังจากที่เมื่อวานนี้ยังคงเกิดไฟไหม้ในชั้นใต้ดิน

เจ้าหน้าที่ชุดเสือไฟจังหวัดนราธิวาส
ยังไม่สามารถที่จะควบคุมไฟไหม้ป่าพรุโต๊ะแดงได้
และไฟก็ได้ลุกลามขยายวงกว้างเป็น สี่ อำเภอแล้ว
ไปติดตามรายละเอียดเรื่องนี้จากรายงานครับ
เจ้าหน้าที่ชุดเสือไฟจังหวัดนราธิวาส

ช่วยกันสร้างแนวกันไฟล้อมกรอบจุดเกิดเพลิงไหม้
ในป่าพรุโต๊ะแดงจังหวัดนราธิวาส

สร้างความเสียหายต่อพื้นป่าข้างเคียง
หลังพบไฟป่ายังคงคุกครุ่นอยู่ชั้นใต้ดินเป็นบริเวณกว้าง
และกระจายเป็นห่อมในพื้นที่สามหมู่บ้าน
ของตำบลปะลุรูและตำบลสุงัยปาดีอำเภอสุงัยปาดี
จากการทำแนวกันไฟส่งผลให้ทั้งสามจุด
เจ้าหน้าที่สามารถควบคุมต้นเพลิง
ที่เป็นหัวไฟให้อยู่ในวงจำกัดได้แล้ว
เพื่อป้องกันไม่ให้ไฟชั้นใต้ดินลุกลาม
สร้างความเสียหายพื้นที่ใกล้เคียง
ส่วนสองหมู่บ้านในตำบลปาเสมัติ
อำเภอสุไงโกลกนั้นถือว่ายังวิกฤต
โดยเฉพาะบ้านบางงัวทรายอตำบลปาเสมัติ
ยังมีต้นเพลิงคุกรุ่นในชั้นใต้ดินจำนวนมาก

ขุดเบิกทางเพื่อทำเป็นแนวกันไฟทั้งสองหมู่บ้าน
ล้อมกรอบจุดต้นเพลิงให้อยู่ในวงจำกัด
เหมือนในพื้นที่อำเภอสุงัยปาดี
นอกจากนี้ยังพบว่าเกิดไฟป่าขึ้นมาอีก
ในพื้นที่ทำกินของชาวบ้านที่มีลักษณะเป็นป่าพรุ
และลุกลามเข้าพื้นที่ป่าของสหกรนิคมบาเจาะบางส่วน
ทำให้ป่าเสม็ดและสวนปามอำเภอบาเจาะ
เสียหายไปแล้วประมาณ สามร้อยหกสิบ ไร่
และในอำเภอยี่งอเสียหายอีกประมาณหกสิบไร่
ขณะนี้เจ้าหน้าที่ช่วยกันสกัดไฟให้อยู่ในวงจำกัดได้แล้ว
เหลือเพียงไฟชั้นใต้ดินที่ยังคลุกกลุ่นอยู่
ยังไม่สามารถควบคุมได้

เกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ สาม พฤษภาคมที่ผ่านมา
เริ่มจากไฟป่าในพื้นที่ทำกินของชาวบ้าน
แล้วลุกลามเข้าป่าสงวนรุ่มน้ำบางนาราแปลงที่สอง
ลามเข้าไปพื้นที่ป่าพรุโต๊ะแดง
ในอำเภอสุไงโกลกและอำเภอสุงัยปาดี
เจ้าหน้าที่พยายามหาวิธีการต่างไปช่วยดับไฟป่า
ทั้งการทำฝนหลวงของศูนย์ฝนหลวงภาคใต้

เพราะกระแสลมพัดก้อนเมฆเปลี่ยนทิศทาง
ล่าสุดก็ยังไม่สามารถควบคุมไฟป่าได้
แต่กลับลุกลามขยายวงกว้างอย่างต่อเนื่อง
ท่ามกลางการเฝ้าระวังของเจ้าหน้าที่อย่างใกล้ชิด
เพื่อคอยควบคุมและทำแนวกันไฟป้องกัน
ไม่ให้ไฟป่าลุกลามเพิ่มเติมพื้นที่การเกษตรของชาวบ้านที่อยู่ใกล้เคียง ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน